ตั้งอยู่บนภูทับเบิก

ทำไมมันโล่งขนาดนี้ล่ะ ลมมันเย็น แต่มันโล่งไปหน่อย
นั่งไปเย็นสบายชมวิวไปด้วย
แล้วถ้าเกิดเราเข้าไปนั่งอยู่แล้วมีคนไปชมวิวอยู่
ใครจะไปกล้านั่งล่ะ ไม่กล้าไม่กล้า นั่นเลยคุณกล้าไหมอะ นะเชื่อว่าหลายคนก็คง
เป็นภาพส้วมกลางแจ้งคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วเนาะว่า

โดดเด่นท้าทายสายลมแสงแดดอยู่บนยอดภูทับเบิก

นั่งถ่ายรูปก็ดูดีนะ ใช่ แต่ว่าถ่ายจริงๆคงไม่ไหวอะเนาะ ถ่ายรูปโอเค แบบนี้ฮะ
มีข้อความระบุอยู่ในโพสต์ของเขาด้วยบอกว่านั่งปลดทุกข์ลมเย็น
ให้กันหน่อยลม เย็นๆกันหน่อยนะคะ อืม อืม
ชาวเน็ตก็อึ้งเลยแล้วก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันมีจริงเหรอซ่วมที่เป็นอย่างนี้
เข้าได้จริงเหรอ โอ้แล้วใครจะกล้าไปใช้บริการนะคะเป็นซ่วมกลางแจ้งแบบนี้
ทางผู้โพสต์ก็บอกกับว่าบอกกลับมาว่าส้วมลอยฟ้าแห่งนี้อยู่ใกล้กับไร่ของคุณคุณ
ไร่คุณคู่ และรับอรุณบนภูทับเบิกนะคะ
อย่างไรก็ตามสำหรับซ่วมลอยฟ้าดังกล่าวตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงออกมาจากหน่วยงานไหน
หรือว่าจากใครนะคะว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร ปัจจุบันใช้งานอยู่หรือเปล่าหรือไม่อย่างไร
แต่ทีนี้ความเห็นส่วนใหญ่ของชาวเน็ตเขาก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็น ซ่วมที่ถูกทิ้งร้างอะค่ะ

พอถ่ายปุ๊บรูปไปมันเห็นซ่วมอยู่อย่างนี้